คดีที่ชายวัยห้าสิบแปดปีหายไปอย่างไร้ร่องรอยจากบ้านพักในจังหวัด
ยะโสธรนะครับก่อนจะไปพบโครงกระดูกในไร่อ้อย
ซึ่งเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกที่หายตัวไป
จนถึงวันนี้ผ่านมาเก้าเดือนแล้ว
แต่การติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย

วันนี้ทางญาติของผู้ตายไป
ขอความเป็นธรรมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากคุณนฤทธิบุญนิ่มครับ
จากกรณีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาที่สถานีตำรวจภูธรเลิงนกทา
นางสาวขวัญใจใจทัศน์อายุสามสิบสองปีบุตรสาวของนายชุนใจทัศน์
ได้เข้าร้องเรียนต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติผ่านมูลนิธิกระจกเงา
เพื่อให้เร่งติดตามตัวนายชุนใจทัศน์อายุห้าสิบแปดปี
ที่หายตัวปริศนาในพื้นที่หมู่สิบเจ็ดบ้านน้อมเกล้า
ตำบลบุงค้าอำเภอเริงนกทาจังหวัดยะโสธร
ซึ่งหายออกจากบ้านพักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้า
ก่อนจะกลายเป็นข่าวดังอีกครั้งเมื่อผู้ใหญ่บ้านบ้านน้อมกล้าว
ได้พบกระดูกปริศนากระจัดกระจายอยู่ในไร่อ้อย
โดยพบหัวกระโหลกกระดูกขากระดูกแขนบางส่วน
และอาวุธปืนแก๊ปยาวไทยประดิษฐ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา
ซึ่งตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นกระดูกของนายชุนจริง
นางสาวขวัญตาใจทัศน์ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้ตายเล่าทั้งน้ำตาว่า
ช่วงวันเกิดเหตุก่อนที่พ่อจะออกจากบ้านและหายตัวไปในช่วงเช้า
พ่อได้บอกกับทุกคนในบ้านกลางวงข้าวว่าถ้าพ่อเป็นอะไรขึ้นมา
แปลว่าคนคนนั้นเป็นคนทำ ก่อนที่เจ้าตัวจะหายไปในวันเดียวกัน
กินข้าวเช้ากันเนอะค่ะพ่อก็เลยพูดบอกว่า
ถ้าพ่อเป็นอะไรไปหรือไม่เห็นพ่อแล้วถ้าพ่อไปไม่กลับมา
แสดงว่าเขาเป็นคนทำเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
อยากคืนความยุติธรรมให้พ่อ พ่อก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
พวกหนูเหมือนทำทุกวิถีทางพี่สาวก็ไปทุกที่แล้ว
ก็เหมือนให้ความหวังกับตำรวจทำไมมันเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้
ถ้าพ่อไม่พ่อไม่ทะเลาะกับเขาพ่อก็ยังมีชีวิตอยู่
เขาไม่น่าทำกับพ่อหนูแบบนี้
เช่นเดียวกับนางใหม่ใจทัศน์ภรรยาของผู้ตาย
ที่บอกว่าสามีของเธอนั้นปกติแล้วไม่มีพิษมีภัยกับใคร
แต่ถ้าเมาเหล้าแล้วก็จะเป็นคนพูดแรง
จึงคิดว่าคนที่มาทำร้ายนั้นคงเจ็บแค้นเรื่องคำพูดของเขามากกว่า
ดีเราบอกกินเหล่านะดีมากด้วย
กับหมู่กับพวกนี่สิดีเออกับเพื่อนบ้านเพื่อนหยัง
แต่ว่าคันเราเมานี่อย่าไปถือซ่าแล้ว
เลาเว้าบ่ฮู้ภาษาเลย เลาสิเว้าแบบฮ้ายแบบหยัง
เออโมโหแบบนี้คนถ้าเราเดือดนี่ไผ

เพราะว่าไม่เห็นกับพ่อเนี่ยนี่คันพ่อเป็นคนโอ้อะเมามาก
วาดผู้นั้นผู้นี้แม่ก็บ่ว่าดอก
ทั้งนี้จุดกระท่อมซึ่งอยู่บริเวณไร่นาของผู้ตายนั้น
กับจุดที่พบโครงกระดูกอยู่ห่างกันค่อนข้างมาก

ไม่น่าจะเป็นการลวงมาฆ่าบริเวณนี้ตั้งแต่แรก

ผู้ตายไม่มีเหตุผลจะต้องมาบริเวณไร่อ้อยตรงนี้
ประกอบกับชิ้นส่วนโครงกระดูกที่พบนั้น
กระจัดกระจายไม่ได้อยู่กองรวมกัน

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดยะโสธร
ได้เรียกประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องในคดี

ให้สืบสวนหาสาเหตุการตายของนายชุนใจทัศน์โดยเร็วที่สุด
โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับทำสำนวนชันสูตรไว้ก่อน
ส่วนหากทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดแล้ว
จะรับเป็นคดีอาญาต่อไป
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน